สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้นอกเหนือจากการกลับมาของทีมไทยนะครับ
เพื่อจะกลับมาเก็บตัวต่อแล้วก็เดินทางไปแข่งขันในรอบรองชนะเลิศของศึกอาเซียนคลับนะครับ
ต้องบุกไปเยือนก่อนนะครับทีมที่เราต้องเจอก็คือพม่านะครับ
จบไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวสรุปสถานการณ์นะครับของทั้งสี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยครับ
นี่เป็นการชนะสามนัดรวดในรอบแรก
เป็นครั้งที่สามติดต่อกันของทีมไทยในการแข่งขันรายการนี้ครับ
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาก็บอกนะครับว่า

ขณะที่ซิโก้กิติศักดิเสนาเมือง

ทีมจะไปเก็บตัวที่เกรวัลเล่นะครับ
เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า
แล้วก็จะเก็บตัวสี่วันก่อนเดินทางไป
วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วก็แข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
เกมแรกวันที่สี่ธันวาคมนี้ครับ วิธีการเตรียมแท็กติกฉะนั้นการไปเก็บตัวที่กิเลเวเล่นะครับนะสี่วันเราก็จะเข้มในเรื่องของสมรรถนะร่างกายแล้วก็แท็กติกที่จะเพิ่มเติม เชื่อว่าถ้าเราเดินนะอย่างมั่น
คงนะครับนะเป้าหมายเราอยู่ที่ต้องการป้องกันแชมป์อยู่แล้วแต่วันนี้เราต้องให้เด็กของเรามีสมาธินะเก้าแต้มก็ถือว่าเป็นเป็นทุนแล้วนะครับฉะนั้นเด็กทุกคนยังมีความมุ่งมั่นอยู่นะครับ ก็รู้กันแล้วนะครับว่าไทยนั้นจะต้องไปเจอกับ
พม่านะครับเพราะว่าพม่านั้นเอาชนะมาเลเซียได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ขณะที่หนึ่งคู่เตะพร้อมกันนะครับในสายบีเวียดนาม
ชนะกัมพูชา สองหนึ่ง สูสีจริงนะครับ
รายการนี้ไม่มีทีมไหนห่างกันเลยครับ
ไทยบุกไปยังพม่ารอบรองเกมแรกสี่ธันวานะครับ
อีกครั้งแล้วก็กลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่แปดธันวาคม
คมนี้ก็ส่งกำลังใจมาเชียร์กันเยอะครับ